ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาที่พายุศิลากูเข้ามาเนี่ย
นะครับวันนี้เป็นการกู้ซากเรือนะครับแล้วก็รถบรรทุกที่จมลงไป
พบศพหนึ่งศพอีกสามยังไม่เจอ
แต่วันนี้ผู้บัญชาการทัพเรือภาคสอง
เปิดเผยหลังจากประชุมกับเจ้าหน้าที่
ที่มาปฏิบัติการค้นหาผู้ที่ศูนย์หาย

ดำลงไปสำรวจจุดที่เรือจมบอกว่าเจอเรือแล้วนะครับ
เจอเรือเฟอรี่ลำที่จมแล้วนะครับแต่กระแสน้ำใต้ท้องทะเล
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยหน่วยซิลบอกว่าตัวเรืออยู่ในสภาพตะแคงนะฮะ
ใต้ท้องทะเล ตะแคงอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับ
แล้วมีรถบรรทุกสิบล้อพ่วงอยู่ในเรือสองคัน ส่วนบรรทุกสิบล้อพ่วงอีกคันนึงเนี่ย
มีอยู่สามคันนะนะอีกคันนึงเนี่ย หลุดออกจากตัวเรือไปแล้ว
จากการตรวจขยะที่อยู่ในรถบรรทุกสิบล้อทั้งสองคันที่อยู่ในเรือขยะ
ขยะยังอยู่ในรถบรรทุกสภาพเดิมนะครับค่ะนี่นะครับ
ส่วนขยะที่อยู่ในรถบรรทุกสิบล้ออีกคันหนึ่งที่หลุดออกจากตัวเรือไปเนี่ย
เชื่อว่าพวกก้อนขยะอะไรที่บรรทุกมาเนี่ยเขาจะบรรทุกขึ้นเรือเฟอรี่ไปเนี่ย
อาจจะหลุดออกจากรถบรรทุกไปบางส่วนแล้วทีนี้ต้องไปกู้ขยะกันอีก
ซิลบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูเรื่องของน้ำใต้ท้องทะเลอีกครั้งนะครับ
ฟ้าฝนต่างจะสำรวจอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาขึ้นมายังไงได้บ้างนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วางแผนกันอีกทีนึงแต่การค้นหาผู้สูญหายสามคนเนี่ย
จากสี่นะฮะที่ศูนย์หายเจอศพแล้วหนึ่งยังมีผู้สูญหายอีกสามนะครับ
นายธิวากรวัชรฤทธิ์ที่เป็นกลาศรีเรือ นายชัยชาญเหล่าทรัพย์คนขับสิบล้อ
แล้วก็นางพัทรดาจันหารพนักงานขายของบนเรือยังไม่เจอนะฮะ
ยังไม่พบตัวนะครับวันนี้สามีของนางพระรดา
พนักงานขายของบนเรือที่ศูนย์หายไปได้มาติดตามข่าวการค้นหาภรรยาด้วย
เขาบอกว่าเมื่อสองวันก่อนก่อนที่ภรรยาจะลงเรือไปเนี่ย
ไปทำงานปกตินี่แหละแต่เที่ยวนี้มันแปลก
เหมือนมีลางเพราะภรรยาเข้ามากอดอืม
แล้วบอกให้ดูแลตัวเองดีดีนะแล้วพูดลักษณะเหมือนกับว่า
เที่ยวนี้ไม่อยากไปเลย แต่ก็ต้องไป เดี๋ยวเขาจะว่า ค่ะ
เอาเพราะว่าต้องไปทำงาน ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกัน
ผมภาวนาว่าให้เขามีชีวิตอยู่ครับ อยากให้เขารอดนะครับ
ก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยมันเขามีความรู้สึกยังไงบ้างก่อน
เขาบอกว่าเขาไม่อยากไปเลยนะครับเรือลำนั้นเขาไม่อยากไป
เขาว่าเขาไปเหมือนกับไม่ได้กลับมาแล้วครับหลังนั้น
ทำไมทำไมเขาพี่เขาคิดอย่างนั้น
เขาว่าเรือมัน เรือเล็กไปทุกรถใหญ่มีน้ำหนักเกินไปครับ
บอกว่าเขาคลื่นก็แรงด้วยเขาไม่กล้า เขาไม่กล้าไป
นี่ฮะคือเธอรู้ว่าคลื่นแรง
แล้วเรือต้องบรรทุกรถบรรทุกสามคันอย่างเงี้สิบล้อนะครับ
เฟอรี่ลำนี้นะครับล่มลงกลางทะเลที่เกาะสมุยสี่ทุ่ม
วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ เช่าเหมาลำบรรทุกสินค้า
ไม่ได้ให้บริการผู้โดยสารนะครับมีกัปตันพร้อมลูกเรือสิบสองคน
คนขับรถอีกสี่คนรวมทั้งหมดสิบหกคน
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือขึ้นมาได้สิบเอ็ดคนตอนเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตไปสองตอนนี้ยังศูนย์หายอยู่อีกสามนะครับ
ยังหาไม่เจอนะครับ ค่ะ ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมที่ท่าเรือราชาเฟอรี่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะครับ
เป็นจังหวะที่รถบรรทุกขับลงไปในเรือ
เป็นสะพานปรับระดับที่เชื่อมลงไปในเรือหักค่ะ
รถบรรทุกที่บรรทุกเปลือกมะพร้าวมาเต็มคันรถ

เนี่ยดูสภาพนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางการท่าสมุยก็มีการกู้รถบรรทุกขึ้นมาแล้ว
เมื่อช่วงเที่ยงแล้วก็ปิดท่าเรือตรงนี้เพื่อซ่อมนะคะครับ
แต่ถ้าผู้ประกอบการยังมีความต้องการต้องขนส่งสินค้า

ท่าเรือราชาอีกสามแห่งยังเปิดบริการตามปกติ
แต่ท่าเรือตรงนี้เนี่ยก็ต้องปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ

มันต้องขึ้นแรมหรือว่าสะพานเชื่อมไปยังตัว